มีรายการหนึ่งที่โนไปออดิชั่น
พิธีกรผู้ประกาศข่าวเหมือนกันก็

แล้วหนูก็ อะไรอะ
แล้วคนทั้งฮอก็หันมามองโน

คือเขาเป็นใครทำไมต้องมาบูลลี่กันอะ
คือ เห็นไหมอะโลกอย่างนี้มันไปไกลแล้วอะ
แล้วแล้วจะแต่งตัวยังไงจะเป็นไลฟ์สไตล์แบบไหน
ก็เลือกที่จะเป็นพิธีกรหรือผู้ประกาศข่าวได้หรือเปล่า
อุ้ย

ถ้าหนูจะเปลี่ยน

แต่เรื่องที่เราจะไปทำพี่ว่าแบบนี้มันเข้า

ตามความเหมาะสมเฮ้ยถ้าเราเราจะไปถ่ายที่อยุธยาถ้าเราแต่งตัวโป๊อะไรเงี้ยมันก็ไม่เหมาะถูกไหมคะมันอยู่ที่สถานที่ เออ แต่ หนูเป็นไม่ แต่พี่ฟังน้ำเสียงหนูหนูเป็นพิธีกรได้ เออ ใช่ หนูจะ ลบลบ เฮ้ยขอบคุณค่ะ

บ่อยไหมคะน้องโนเกียที่เกิดขึ้น บ่อยมากค่ะหนูไม่เข้าใจคนพวกนี้

แล้วคือมีรายการหนึ่ง

จะทำรายการให้เป็น เอ วี
รอ แล้วหนูก็ อะไรอะ

อายมากแล้วทำไมจะต้องมาบูลลี่กันนะคะ

รู้สึกไงบ้างที่เจอพี่ปอเนี่ย รู้
เจอพี่ปอคือรู้สึกดีมาก

มาทำ no fail แบบ fail แบบ ไม่เข้าใจทำไมต้องมาเจอวันนี้ด้วยอะ
วันที่เจอพี่ปออะแล้ว
ก็แบบกำลังเข้าไปขอทริคแนะนำดี
หรือว่าเป็นพิธีกรต้องทำยังไงอะ

แล้วจะหยุดฝันเรื่องนี้ไหมคะจะเป็นพิธีกร
ผู้ประกาศยังจะไปประกาศยังจะไปสมัครยังจะไปทำอยู่ไหมคะ

ไม่ค่ะไม่หมายถึงไม่สนใจค่ะหนูก็ก็ต้องไปต่อ

เจอเหตุการณ์มาพร้อมๆกันรู้สึกยังไงบ้างคะ

เพื่อนเลยนี่เพื่อนรัก กันหรือ เปล่าคะ อ๋ออึ้งอยู่ อึ้ง ค่ะ อึ้งอึ้ง กรรม

หรือว่าคิดว่าเขาด่าตัวเองไหมคะหรือยังไงเขาด่าผิดตัวหรือเปล่า

แล้วทำไมไม่สอนเขาแต่งตัวให้เหมือนเราล่ะคะ

เหมือนกัน ก็ชอบแต่งแบบนี้ไงสไตล์แบบนี้แต่น้องเขาชอบแต่งแบบ น้องชอบญี่ปุ่นไงชอบชอบอนิเมะชอบ อันนี้คืออยู่
อยู่ในกลุ่มไลน์เดียวกัน อยู่อยู่คนละอ๋อ ตกใจค่ะ แต่แต่ก็คืออึ้ง ตกใจ ไหมคะที่เจอกับเหตุการณ์เมื่อ กี้ อะ
ราม่าเจอด่าอะไรแบบ แล้วจะเลิกคบน้องไหมคะว่าน้องเป็นนางเอก เอ วี แล้วตอนนี้ อ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่ ไม่อายเหรอคะเดินไป
ไม่อายค่ะมันมันแล้วแต่มุมมองของคนอะอืม